มีคนเขาแชร์แล้วก็มีคนเขาตำหนิติเตียน
ผู้ชายผมเกลียนคนนี้อย่างมากเลยนะครับ

ผู้หญิงเป็นคนโพสต์โพสต์อันนี้
บอกว่ามีคนหนึ่งผมเกลียนสะพายปืนมาเลยนะ
มายืนข้างรถของแฟนเราแล้วก็มาพูดคุยกับแฟนเรา
หลังจากนั้นมีการถกเถียงกับแฟนเรานะครับ
แล้วก็บอกว่าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอนะฮะเนี่ยครับ
ใครรู้ช่วยตอบทีห้อยปืนลงมาขู่
แล้วบอกว่าเป็นตำรวจถามเราหาเรื่องเหรอ
งงนะก็โพสต์ไว้ในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็อธิบายเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
บนถนนเรียบทางรถไฟเชียงใหม่
และสาเหตุอาจจะมาจากขับรถกระทบกระทั่งกัน
แต่คนที่โพสต์เนี่ยก็สงสัยโอ้โหถ้าเป็นตำรวจจริง
สะพายปืนหรามาขู่ประชาชนแบบนี้เหรอ
และคนในโลกโซเชียลที่เข้าไปดูคลิปก็บอกว่า
พฤติกรรมของผู้ชายสะพายปืนแบบนี้เนี่ย
ถ้าเป็นตำรวจจริงนะโอ้โหสมควรโดนด่า

ใช่ฮะจะมาเขาเรียกว่าทำร้ายประชาชนเหรอหรือเอามาขู่ประชาชนเหรอ
อยากให้ตรวจสอบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ก็ต้องถึงหูผู้การเชียงใหม่แล้วฮะ
พลตำรวจตรีพิเชษจิรนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็พอทราบตัวว่าพอเห็นคลิปก่อนนะ
พอเห็นคลิปแล้วก็พอจะต้องมีการตรวจสอบกัน
ว่าตกลงแล้วผู้ชายหัวเกลียนคนนี้ เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
แล้วก็มีการตรวจสอบพบว่าผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจจริงด้วยคุณ
เป็นตำรวจจริงยศดาบตำรวจตำแหน่งพบหมู่กองปราบปราม
สพสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้ผู้การก็ต้องเรียกตัวดาบตำรวจนี้มาให้ปากคำนะครับ
ดาบตำรวจคนนี้คือดาบตำรวจธนกฤษชัยนารักษ์
ผู้บังคับหมู่ตำรวจภูทรสารพีจริง

ก็บอกให้เอาอาวุธปืนที่ปรากฏในคลิปมาด้วยนะ
ผู้การจังหวัดก็เปิดเผย
บอกว่าหลังจากให้ชุดสืบสวนติดตามหาดาบตำรวจธนกฤษแล้ว

จนกระทั่งได้รับทราบข้อมูลจากดาบตำรวจธนกฤษ
บอกว่าที่เกิดเหตุนั้นนะครับก็เป็นช่วงที่ดาบตำรวจธนกฤษ
ขับรถมาตามถนนเรียบรางรถไฟเชียงใหม่ลำพูน
ระหว่างทางได้ถูกรถสี่ล้อแดงขับเบียด
จนทำให้รถของดาบตำรวจธนกฤษตกข้างทางเลยนะฮะ
ซึ่งภายในรถของดาบตำรวจธนกฤษ
ก็มีภรรยาแล้วก็มีลูกน้อยอีกสองคนนั่งมาด้วย
จากนั้นรถสี่ล้อแดงคู่กรณี
ก็ยังได้ขับรถตามจี้รถของดาบตำรวจธนกฤษ

แล้วก็ขึ้นมาวิ่งบนท้องถนนใหม่นะ
แล้วก็รถสี่ล้อแดงก็ขับจี้มา
จนกระทั่งมาถึงสี่แยกรถไฟสารพี
ดาบตำรวจธนกฤษเห็นช่วงเวลานี้แหละ
เป็นช่วงเวลารถติดไฟแดง
ก็เลยอยากจะลงไปเคลียร์กับไอ้คนขับรถสี่ล้อแดง
ก็เลยจอดรถกันกลางถนนแบบนี้
เดินลงไปจะเคลียร์จะซักถามกับทางคนขับรถสี่ล้อแดง
คู่กรณีว่าทำไมมีปัญหาอะไร
นอกจากขับมาเบียดจนทำให้รถของเขาตกทางแล้ว
ยังจะขับจี้ตามกันมาอีก
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นภาพที่ปรากฏในคลิปนี่แหละ

แต่ทีนี้ทางผู้การจังหวัดก็ถามว่าอ้าว
การลงไปเคลียร์ทำไมต้องเอาปืนลงไปด้วย
ดาบตำรวจธนกิจเปิดเผยบอกแบบนี้
ไปรับกลับมาจากร้านซ่อมปืนย่านเจ็ดร้อยปี

ก็ต้องสะพายปืนลงมาจากรถ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณเขาอ้างแบบนี้นะ
บอกในรถนอกจากมีภรรยาแล้ว
ยังมีลูกเล็กสองคนโดยเฉพาะลูกชาย
ซึ่งยังเล็กอยู่ก็กลัวว่าลูกชายเนี่ย
จะจับเอาปืนไปเล่น จะเกิดอันตราย
ก็เลยอยากจะขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อ้าวแล้วเก็บปืนไว้ในรถเหรอในห้องโดยสารเหรอ
ทำไมไม่ไปเก็บไว้ในกระโปรงท้ายหรือว่าอะไรที่มันปลอดภัย
จะอ้างแบบนี้ได้ยังไงก็ต้องมี
การสอบกันต่อนะฮะต้องมีการสอบกันต่อ
จะเข้าข่ายผิดวินัยหรือไม่
ก็ทางผู้การจังหวัดบอกว่าพอสอบเสร็จ ถ้าผิดวินัยก็ต้องลงโทษ
จะลงโทษแบบไหนจะว่ากล่าวตักเตือน
หรือว่าจะ มีข้อบทกฎหมายอย่างไรก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้รับทราบเรื่องราว
จากทางผู้การจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ได้รู้แล้วว่าตำรวจนายนี้เป็นตำรวจจริงนะฮะ
แต่ทีนี้เราก็อยากไปพูดคุยกับทางคนขับรถสี่ล้อแดงด้วย

ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่

ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องนี้มาให้ทราบกันต่อนะครับ